ระหว่างลุงจรูนกับครูปีชา

แล้วก็จะถึงดำเนินการให้ถึงที่สุด
ต้องบอกว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมรับว่า

มาดูความคืบหน้าของคดีนี้คุณผู้ชมนะครับ
เพราะว่าแน่นอนสุดท้ายแล้วเขาต้องมาเจอกัน
เป็นคู่กรณีกันนะฮะก็เป็นข่าวเป็นคราวมาโอ้โหร่วมเดือนข้ามปีมาแหละก็ว่าได้
หลายคนติดตามคือไม่รู้ว่าตกลงแล้ว
เดี๋ยวก็ไปเทฝั่งครูปรีชาสักพักกลับมาฝั่งหมวดจรูนเลย

ไปพลิกมามีทีมของทั้งสองฝ่ายขึ้นมานะฮะ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลพร้อมภรรยาแล้วก็ลูกสาว
รวมถึงน้องชายด้วยนะครับมาครบเลยครับทั้งครอบครัว
เดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีก่อนครูปีชาด้วยครับ
มาถึงเมื่อเช้าแปดโมงสี่สิบห้าเขาก็มั่นใจนะว่าวันนี้เนี่ย
หากมีการไกลเกลี่ยจะไม่ยอมเจรจา
นอกจากอีกฝ่ายจะยอมรับผิดก็อาจจะพูดคุยกันได้
ขณะที่นายนัทพลเติมสายทองทนายความของหมวดจรูนชี้แจงว่าวันนี้เนี่ย
ก็มีการนัดชี้ประเด็นสืบแล้วก็นัดสืบพยานทั้งสองฝ่ายนะครับ
ไปฟังเสียงของท่านทางด้านของลุงจรูนกันหน่อยนะครับ
ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเต็มร้อย ครับครับ สู้ตายไหมคะ วันนี้ถ้าเขานัดพร้อมเนี่ยมีการเจรจาให้ยอมความกันเนี่ยหรือไกล่เกลี่ยกันมันพอเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าเขายอมรับนะถ้าเขายอมรับให้เขายอมรับก่อนดีกว่า ถ้าเขายอมรับนี่คือจะมีสิทธิ์ที่เราจะไกล่เกลี่ยกัน ใช่ก็ยังยังยังคุยพอคุยกันได้ แต่ถ้าเขาไม่ยอมรับอะครับเรา ก็ก็เลิกคุยกันก็เลิกคุยกัน เรา
วันนี้เราจะมีการขอยื่นถอนอายัดเงินก้อนนี้ไหม
ยังครับผมก็ให้เป็นไปตามกระบวนการดีกว่า

อันนี้ก็คือนัดชี้ประเด็นข้อพิพาท
แล้วก็กำหนดในส่วนของภาระการพิสูจน์
ว่าใครจะต้องนำพยานฐานเข้าสืบก่อน
พอหมวดจรูนมาเสร็จนักข่าวได้พูดคุยสักพักนี่เลยฮะ

ก็ยังคงยืนยันว่ามั่นใจนะฮะ
ไม่กังวลอะไรขอปรึกษากับทนายก่อนขึ้นศาลด้วย

ชูสองนิ้วแต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เดินขึ้นสารไปที่ห้องพิจารณาคดีห้าชั้นสอง
ผู้พิพากษาก็ออกนั่งบันลังเวลาประมาณเก้าโมงสี่สิบ
ก็มาสักประมาณเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา
ใช้เวลาในการสอบถามประเด็นต่างทั้งสองฝ่าย

สารพิจารณาจากสำนวนสรุปว่า
ฝ่ายโจทย์คือฝ่ายโจทย์คือครูปีชาใคร่ครวนเนี่ยมีประเด็นสืบห้าข้อก็คือหนึ่ง
สลากที่ถูกรางวัลเป็นของโจทย์หรือไม่
โจทย์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คือสลากที่ถูกรางวัลหรือไม่
จำเลยทำละเมิดหรือไม่
คือจำเลยไม่นำสลากของโจทย์มาหรือไม่
จำเลยต้องรับผิดต่อโจทย์หรือไม่
โดยทนายฝ่ายความโจทย์ได้เตรียมพยานสิบห้าปากให้สารสืบ
นัดสืบพยานพร้อมระบุว่าพยานส่วนหนึ่งอยู่ในสำนวนการสอบสวนของตำรวจแล้ว
ขณะที่ประเด็นสืบของฝ่ายจำเลยก็มีสองประเด็นก็คือ
โจทย์ไม่ได้เป็นคนซื้อสลากที่ถูกรางวัลหรือไม่
สองจำเลยเป็นผู้ครอบครองสลากโดยสุจริตหรือไม่ครับ
โดยมีพยานสิบสองปากที่จะให้สารนัดสืบพยาน
ซึ่งพยานส่วนหนึ่งก็อยู่ในสำนวนด้วยเช่นกัน
จากนั้นนะฮะทั้งสองฝ่ายก็เดินออกมาครับ
โดยหมวดจรูนลงมาก่อนนะฮะตามมาด้วยครูปีชา
ทั้งสองฝ่ายต่างบอกว่าไม่หนักใจกับการนัดสืบพยาน
ซึ่งจะมีเจ็ดนัดเบื้องต้นก็ประมาณสักช่วงต้นเดือนพฤษภาคม
โดยครูปีชาเปิดเผยว่าการเจอหน้ากันครั้งนี้ไม่ได้คุยกันเลยนะครับ
แต่ตัวเขายกมือไหว้หมวดจรูนนะ

ผู้สื่อข่าวก็บอกอีกว่าช่วงแรกของการไต่สวนเนี่ย
พิพากษาได้สอบถามทนายจากทั้งสองฝ่ายว่าสามารถไก่เกลี่ยกันได้หรือไม่
แต่ทั้งสองฝ่ายต่างปฏิเสธกับเรื่องนี้
สุดท้ายก็ต้องเดินหน้าถึงที่สุด
มาดูกันว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ยอมรับหรือเปล่า
ว่าเป็นผู้ผิดก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ